ข่าวนี้คุณผู้ชายระวังเอาไว้
เมียโทรหาสามสิบสายผัวไม่รับครับ
สายนะออกตามเองเลยแล้วไปเจอ
ไปเจอผัวนั่งกินเหล้าอยู่กับหัวหน้าคนงาน
ลากออกมาแล้วเธอทำอะไรไปดูครับ
เด็กกันเด็กคนที่เขาไม่รู้เขาก็เชื่อมึง

สิบกว่าสายหนูให้ไปรับที่โรงพยาบาลทำไมมัน
พี่นายเป็นเจ้าของกิจการพี่นายต้องคุยคืออะไร มึงเป็นแค่ลูกน้อง

สพแกลงต้องรีบไปตรงนี้คือริมถนนสุขุมวิทย์
เส้นระยองจันทบุรีครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนอนอยู่ที่พื้นคือนายแคนนี่อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวสปปลาว
เป็นนะครับสามีของผู้หญิงคนที่ยืนเสียงดังอยู่น่ะ
คือมาดื่มเหล้ากับหัวหน้างานหลังเลิกงานตั้งแต่ช่วงเย็น
ส่วนเธออยู่ที่โรงพยาบาลโทรหาสามสิบสายไม่ยอมรับใช่ไหม
ก็เลยขับรถกระบะออกตามหาเจอ เจอที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ
ในตัวอำเภอแกลงนั่นแหละกับหัวหน้างานด้วย
ลากสามีออกจากร้านขออภัยคุณผู้ชมแล้วกระทืบกระชากผมเอาน้ำราดที่หน้า
โมโหครับฉุนขาดเลยนะครับเจ้าหน้าที่มาถึง
ภรรยาก็ยังไม่หยุดนะเมียก็ยังไม่หยุดนะทำร้ายแคนนี่ต่อนะครับ
ห้ามยังไงก็ไม่ฟังก็เลยเชิญตัวไปที่สพแกลงแจ้งข้อหาทะเลาะวิวาสนะครับ
ฝ่ายเมียถึงจะเย็นลงสอบถามนายแคนนี่สิเขาเล่าบอกว่า
เขากับลูกพี่ลูกพี่ที่ทำงานด้วยนะครับปิดงานได้สองสามงาน
เพราะไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียง
ดื่มกันอยู่เมียปรีเข้ามาเลย

ผมได้รับสายเขา ครับผม ก็ผมก็นั่งดื่มอยู่กับลูกพี่ผมเนี่ยผมไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์เขา เสียงโทรศัพท์ที่เขาโทรมา ทำไมถึงไม่ได้รับ